ก็จริงไอ้ตัวนี้มันเป็นสัตว์เลื้อยคานชนิดนึง

ดิฉันเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ค่ะ เคย เห็นกัน ไหมเคยเห็นกันหรือเปล่า คุณ ชิสา คุณเอาอะไรมาให้ดูตอนเช้าเนี่ย เออ เฮ้ยตัวอะไรอะ เออเนี่ยตัวอะไร
สต์เฟซบุ๊คเอาไว้นั่นก็คือคุณทวีศักดิ์นะคะ
อยู่ในพื้นที่ตะบนผู้เตยอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
สัตว์ตัวนี้มันลักษณะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
แปลกประหลาดตรงที่มันมีลักษณะหัวมาเนี่ย

หัวเนี่ยดำสนิทลำตัวสีน้ำตาลอมส้มอมเหลือง
ใช่ไหม คล้ายๆกับหนอนหรือไส้เดือนเหมือนกันแต่มันแปลกตรงหัวนี่แหละ นะคะซึ่งลักษณะของการเลื้อยของมันเนี่ยบางทีนะมันเหมือนกับว่ามันเลื้อยหาเหยื่อแล้วสังเกตตรงหัวมันอะเหมือนกำลังเขมือบอะไรสักอย่างอยู่เหมือนกัน ไม่แน่ใจมันคือตัว นั่นไง กำลังเหมือบเลยเหรอ

เรียนรู้สิ่งใหม่อะไรแปลกๆแล้วก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ใช่ เออมันมันมันดูน่า เหมือนดูหนังหยองขวัญเลย
ขนลุกเหมือนกันนะ มันดูน่ารักมั้ง พอเห็นคลิปนี้แล้ว
หัวขวานหรือเปล่าคิดกันไปต่างนานาแต่ที่นี้
ใช่ไหม โอ้โห ใช่เป็นหัวมันเป็นปากมัน ลักษณะแบบนี้เอ๊ะมันคืออะไร
ทีมงานตลอดข่าวของเราไปหาข้อมูลก็ทราบว่า
แท้ที่จริงแล้วมันคือหนอนหัวขวาน

หรือหนอนหัวค้อนค่ะ

ใช่แล้วมันก็มักจะอาศัยอยู่ตามพื้นที่ชนบทที่มีระบบนิเวศสมบูรณ์
หรือพื้นที่ชื้นแหล่งน้ำจืดต้นไม้เยอะซึ่งก็หาดูได้ไม่ง่ายนะคะ
ถ้ามันขึ้นตามบ้านของคุณแสดงว่า

อุดมสมบูรณ์แหละ
อย่าเลยอย่ามาแถวบ้านเลย
ไม่เอาไอ้ตัวนี้มันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังลำตัวบางนะคะ
ขาดออกจากกันง่าย ไม่มีระบบหายใจ
แต่วิธีการของมันก็คือ มันจะแลกเปลี่ยนก๊าซผ่านผนังลำตัว

มันกลืนกินเข้าไปอย่างนั้น มันบรึดเข้าไปอย่างนี้

มันสูบมันเขมือบ

เขาบอกว่าสัตว์ตัวนี้มันไม่มีพิษและไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยงนะคะ

เออ เออ กว้างอะแล้วก็งั คุณนึกออกไหม เหมือนปากมันกว้าง

เขาว่าอย่างนี้เวลามันล่าเหยื่อนะอย่างหอยทากหรือไส้เดือนเนี่ยมันจะพุ่งตรงเข้าไปอย่างนี้
ไปรัดเหยื่อแล้วก็ปล่อยเมือกเหนียวออกมาเพื่อไม่ให้เหยื่อนี่หลุดไปไหน เหนียวด้วยนะ
จากนั้นมันจะพ่นสารชนิดหนึ่งออกมาจากปากเพื่อละลายเนื้อของเหยื่อค่ะ ละลายละลายมันจะได้ทานง่ายๆไงแล้วมันจะขาดเป็นชิ้นๆเนื้อของเหยื่อนะละลายเนื้อได้ด้วย
แล้วมันค่อยจัดการเขมือบกินจนอิ่มจึงได้ฉายาว่า
เพชรฆาตเงียบแห่งพื้นแผ่นดิน

นี่คนเรามันก็ต้องมีสาระบ้าง
เรื่องราวแปลกอะไรใหม่ที่เรายังไม่รู้เราก็จะได้รู้กัน
กินคนได้ไหม บอกแล้วว่าไม่มีพิษต่อคนและสัตว์เลี้ยง
แต่มันแต่มันย่อยเหยื่อได้นะ

ดิฉันเคยเจอนะไอ้เจ้าตัวนี้
รู้จักทำความรู้จักกันเอาไว้